ผมจะพาไปต่อที่สงขลา ค่ะ
ถ้าพูดเรื่องการทำงานทำหน้าที่เกษตรกร

แต่เวลามีเพี้ยหลายอย่างเข้ามานะครับจะมีปัญหา
ยิ่งเพี้ยกระสอบนะครับคุณบุ๊คคุณดาว

ตัวใหญ่มากมีสองขาครับ

เพี้ยพวกนี้ต้องจัดการให้สิ้นเลย

ชาวสวนมะพร้าวที่จังหวัดสงขลา

กลางคืนจะแบบไหนเท่านั้นแหละครับผมวิ่งป่าราบเลยครับ

หุ่นผีกันโจรต้องทำ

ชาวบ้านในพื้นที่บ้านหัวนอนตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองจังหวัด
ขลาเจ้าของสวนมะพร้าวพื้นที่สี่ไร่นี้นะครับ
ว่าตัวเองได้นำเอาหุ่นตุ๊กตาเก่ามาทาสีดำให้ดูน่ากลัว
แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
มีผ้าคลุมหัวสีดำยาว เห็นตรงนี้แล้วหลอนเลยฮะ ผมก็ไม่กล้าครับ

มะพร้าวก็ลมพัดวิวไป

นะครับ อาวุธมีปืน แจ้งความตำรวจทุกอย่างหมดแล้ว
ไม่รู้จะทำไงพอเจ้าของไปก็แป๊บเดียวนะครับ
โอดก็มาอีกแล้วนะครับก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน

เวลาเดินคนเดียวเปรียวเจ้าของยังกลัวเลย
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละค่ะ

หนึ่งสัปดาห์นะครับไม่มีโจรเข้ามาแอบสอยมะพร้าวอีกเลย
มันจะมีก็ตอนที่เราเสนอตอนที่เราเสนอข่าวแล้วโจรมันรู้แล้วเนี่ย
ซุ่มแล้วครับ อืมเปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนตัวใหม่นะขอ
โทษที ค่ะ เคย มีวิธีการแบบนี้แถวบ้านผมเหมือนกัน เมื่อหลายสิบปี
ก่อน ค่ำๆโพเพโพเพนะฮะก็จะทำควันไฟลอยนี่ก็สูตรอีกสูตรหนึ่ง มีหุ่นแบบนี้เหมือนกัน ครับ อ่าฮะ
แต่ทำเป็นควันไฟลอยมาเหมือนกับว่าเป็นเป็นควันไฟ
คือมันเป็นบรรยากาศ เหมือนละครผีอะฮะ เหมือนเหมือนละครผี ไดไอซ์ไดไอซ์ ต้องทำบรรยากาศ ต้องทำบรรยากาศ แบบ ด้วย ไม่รู้จะสู้ยังไง

คืน ใช่ อย่างนี้นะ เออก็ได้นะ บู โอ้หมาหอน หมา

ก็ต้องหาวิธีในการป้องกันขโมยขโจนกันอยู่อย่างนี้

เพี้ยกระสอบนะต้องกำจัดให้หมดนะพวกเพี้ยพวกนี้นะ